คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะที่สุรินทร์เกิดขึ้นกับเด็กคนนึง
คือเขาก็ยืนเล่นกับน้องหมาอยู่นะเด็กคนนี้หกขวบ
ปรากฏเปรี้ยงฟ้าผ่ามาที่ยอดมะพร้าวแล้วไฟลุกเลย

ฟ้าผ่าต้นมะพร้าวหน้าบ้านครับ
ต้นมะพร้าวอยู่หน้าบ้านฟ้าผ่าเมื่อกี้เนี่ย
น้องกัน น้องกันยืนยืนเล่นอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้

สงสารลูกสงสารน้องกันมากเลยครับ

ยืนอยู่ตรงนู้นน่ะลูก
ชี้ให้ดูใหญ่เลยน้องกันยืนอยู่ที่ไหนสงสาร
น้องที่แรกพอฟังแบบนี้ปุ๊บเอ๊ะน้องเป็นอะไรหรือเปล่า

ใช่พอมาดูอ๋อน้องกันก็ยังอธิบายได้
นู้นผมยืนอยู่ตรงนู้นแต่ก็เฉียดตายเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะฝนตกไงลมแรง
แล้วฟ้ามันมาผ่าต้นมะพร้าวตรงนี้
โอ้โหไฟที่อยู่บนนั้นเนี่ยคือลุกเลยอะ
เกิดขึ้นอันนี้สี่โมงเย็นนะคะเห็นฟ้ามืดแบบนี้
แล้วลูกชายของเจ้าของคลิปอายุหกขวบเองน้องกัน

เฟซบุ๊คของคุณหนึ่งณสุรินโพสต์คลิปนี้เอาไว้
แล้วก็บอกว่าฝนตกลมแรงฟ้าผ่าลงมาแบบนี้
ยืนอยู่ห่างจากต้นมะพร้าวสักประมาณยี่สิบเมตรลูกชายนะคะ
ซึ่งเขาก็ตกใจแหละพอเปรี้ยงขึ้นมาเขาเล่นกับน้องหมาอยู่ไง
ลูกชายก็วิ่งเข้ามาชนประตูบ้านแต่น้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
แล้วถามว่าไฟมันไหม้ยอดมะพร้าวแล้วมันยังไงต่อ
ก็ไหม้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วมันก็ดับเพราะว่าฝนตกไงพี่เบิร์ต

ฝนตกลงมาปั๊บมันก็ดับเจ้าของคลิปเขาก็เลยโพสต์เตือนไว้
อย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าอยู่ใต้สิ่งปลูกสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
เด็กฝนตกแล้วเข้าบ้านนะลูก